แม่ค้าบอกไม่มีหมูลูกหมูแพง

นอกจากหมูจะแพงไก่ก็ราคาปรับขึ้นอีกแล้ว
ไม่รู้จะหนีไปหาอะไรแล้วปลาได้ไหมหรือยังไงดี
วันนี้ลงไปตรวจสอบราคาไก่สดกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดตรังค่ะเป็นตลาดในเขตเทศบาลนครตรัง

อกไก่กิโลกรัมละร้อยบาท
น่องไก่กิโลกรัมละเก้าสิบบาท
ไก่ที่เป็นตัวเนี่ยกิโลกรัมละแปดสิบบาท

ตีนไก่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ

ไม่ได้แปลว่าคนจะหันมาซื้อไก่เยอะ

แม่ค้าพูดเลยว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีอะลูก
ป้าก็ไม่ได้ขายได้เยอะแยะอะไรมากมาย

เขาก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายกัน

ช่วงเทศกาลจุดจีนไก่น่าจะขายดีนะ

และใครที่จะดูเนี่ยดูไว้เลยนะ

ก็ลองชั่งราคาชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกัน

นี่ก็ขึ้นแล้วนะรอบหนึ่งเดี๋ยวปลายเดือนขึ้นอีกรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเราลองมาเทียบราคากันดูนะคุณผู้ชม
ระหว่างราคาเนื้อหมูกับราคาเนื้อไก่
ตอนนี้ราคาเนื้อหมูเนี่ยตกอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทใช่ไหมคะ
เทียบกับไก่ที่ตกอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณเนี่ย
ราคาที่เราบอกไปเมื่อสักครู่เนี้ยเขาบอกซื้อไก่ได้สามกิโลกรัมเลยนะ อืมก็แล้วแต่ว่าเราจะลองมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงกันไหม จะหันมากินไก่เยอะกว่าหมูหน่อยหรือยังไงดีแต่ที่แน่ๆครับ อืม
กว่าเนื้อไก่คือไข่ไก่ค่ะไข่ไก่ตอนนี้ราคาปรับแล้ว
ถ้าซื้อเป็นแผงเนี่ยราคาขึ้นหกบาทเลยนะคะ